แล้วนะคะเราไปดูภาพรวมกันบ้างของพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุราชธานีรอยรายงานอยู่แล้วนะคะ

รวมไปถึงความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของศูนย์อพยพด้วยนะคะ
สัมภาษณ์ผู้คุยนะคะกับคุณอภิญญาดาเพชรัตน์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุราธานีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

ตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ใดสถานการณ์ล่าสุดตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ

ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำเมื่อคืนนี้ค่ะ
โดยสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะคะ
แล้วก็มีฝนหยุดตกช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าอะค่ะ
แล้วก็ในเวลาหกนาฬิกานะคะของวันที่ห้าวันนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ครับ
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะมีความสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ครับ
ลมกันโชคนี่จะน้อยลงกว่าเมื่อวานค่ะ
ปริมาณน้ำฝนนะคะวัดมากที่สุด
ฮัลโหลครับ คุณอภิชยาดาคะ คุณอภิชยาดาได้ยินสัญญาณชัดเจนไหมคะ ค่ะ

ขอรายงานอีกทีรายงานอีกทีครับหลังจากคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแล้ว

ปริมาณน้ำฝนค่ะจะวัดมากที่สุด
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านนาสารค่ะ
วัดได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรค่ะ
โดยหลายพื้นที่นะคะตอนนี้ฝนได้หยุดตกทิ้งช่วงไปแล้วนะคะ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิต
จะมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยมีน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
อยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองสะกรูดป่าร่อน
ซึ่งทำให้บ้านของราศดรนะคะได้รับผลกระทบค่ะ
และตอนนี้มวลน้ำนะคะได้ไหลลงไปในพื้นที่ที่รองรับน้ำ
ไปยังที่ตำบลคลายว่าตำบลท่าอุแท

ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีเองก็ได้
สั่งดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยต่างของประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ราชการจังหวัดสุราธานีค่ะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอดอนศัก
คือเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ และยังคงมีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจพลเรือนฝ่ายป้องกันนะคะ
ยังคงจัดเครื่องมืออุปกรณ์และยุทธโปรกรณ์ต่างๆไว้ในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งเก้าอำเภอค่ะ
ในระยะเวลาหนึ่งถึงสองวันนี้ ส่วนผู้ที่อพยพทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุดค่ะ
ร้อยสี่จุดของพื้นที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
ยังคงให้อยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนนะคะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็ยังคงระวังเรื่องของน้ำท่วมอยู่นะครับคลื่นลมก็ยังแรงอยู่นะฮะ

เพราะว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำของจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ค่ะ อ่านะครับ
กาญจนดิตนี้รองรับน้ำจากพื้นที่ไหนลงมาบ้างฮะ
จะเป็นพื้นที่เทือกเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ซึ่งจะต้องเฝ้าระวังหนึ่งถึงสองวันนี้
ยังสั่งการกำชับอยู่เฝ้าระวังอยู่ตรงนี้นะครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ก็รายงานมาให้เรานะครับว่าคลื่นยังสูงอยู่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่
ปริมาณน้ำฝนที่อำเภอบ้านนาศาลสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ
แล้วก็อำเภอกาญจนดิตเฝ้าระวังน้ำที่อาจจะไหลลงมาจากเทือกเขาหลวงจากนครศรีด้วย
คุณผู้ชมก็ส่งรายงานเข้ามาทางไลน์หน้าจอเหมือนกันจากสุราช
บอกว่าในเมืองเนี่ยฝนตกแล้วแต่ลมไม่มีแล้วนะครับพื้นที่